แต่คู่ของเชอรี่เนี่ยคุณผู้ชมค่ะหลายคนลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจอยู่นะว่า
ตกลงเนี่ยคู่นี้เขาเลิกกันจริงหรือเปล่า
เพราะว่าดูจากแต่ละคนที่โพสต์ลงโซเชียล
เศร้าไม่แพ้กันแน่นอนนะคะสำหรับไทม์ไทยแล้วก็โฟสกลรัฐนั่นเองค่ะ
คือหลายคนได้ติดตามอินสตราแกรมของช่วงนี้ทั้งคู่เพราะว่าอันฟอลโลกันไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ
คืออาการน่าเป็นห่วงหลายคนบอกอย่างนั้นอย่างโฟสกลรัฐและไทม์ไทย
คือเมื่อวานเนี้ยค่ะฝ่ายหญิงโพสต์ภาพตัวเองพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าแต่งตัวมาขายดอกไม้เนี่ย
รูปนี้คุณผู้ชมแฟนคลับกลับไปโฟกัสที่หน้าท้องอันแสนจะแบนราบ
วกกับก่อนหน้านี้เนี่ยโฟเองก็โพสต์น้ำหนักบอกว่าตอนนี้น้ำหนักลดเหลือ สามสิบเก้า กิโลกรัม
คือปกติเนี่ยโฟเองเนี่ยเขาก็ผอมอยู่แล้วแต่ว่าน้ำหนักสามสิบเก้ากับหุ่นเธอเท่านี้
มันผอมไปนิดนึงนะคะด้วยความว่าพอมีข่าวลือว่าเลิกรากันไปกับแฟนหนุ่มรุ่นน้อง
เพื่อนก็มาคอมเมนต์บอกว่าโฟกินข้าวเยอะนะผอมเกินไปแล้ว
เห็นบอกว่าเหมือนก็เดินหน้าง้ออยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าล่าสุดโพสต์ภาพตัวเอง
เป็นภาพสีขาวดำเนี่ยภาพนี้แล้วก็แคปชั่นบอกว่าหัวก็โกนอโลนได้ไง
เหมือนจะขำนะแต่ขำไม่ออกเอาจริงแล้วก็ต่อเนื่องกันกับก่อนหน้านี้
โพสต์ท่อนเพลงที่เพิ่งแต่งขึ้นมาใหม่เป็นแคปชั่นอารมณ์เศร้าบอกว่า
ตอนอยู่ไม่ได้แต่งตอนแต่งก็ไม่ได้อยู่เออแล้วไปเสิร์ชชื่อของทั้งคู่
จริงคู่นี้คบนานแล้วนะถ้าเกิดว่าจะเลิกเนี่ย
เสียดายนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้คู่นี้
กลับมาคืนดีกันไวนะคะแฟนคลับรออยู่
แล้วก็หวังว่าเพลงที่ทำไทยได้แต่งไปเนี่ย

ไม่รู้ว่าปัญหาจริงมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เราก็ได้แต่ให้กำลังใจกันไปนะจ๊ะ